มาดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะเกิดขึ้นที่ฉะเชิงเซาค่ะ
เมื่อคืนนี้ผู้ชายคนหนึ่งนะคะขี่รถจักรยานยนต์ไป

เขานั่งดื่มเหล้ากันที่หลังรถกระบะ
รถกระบะนี้จอดอยู่ข้างทาง
หลังจากที่เขาขี่ไปใกล้รถกระบะ
มีคนตะโกนให้ของลับเขา

แล้วเข้าใจเห็นว่าเขาหันด้านซ้ายนิดนึง

คนที่ยืนอยู่ท้ายกระบะนะฮะยกนิ้ว

และหลังจากนั้นเดี๋ยวเขาจะวกรถกลับมา

เขาไปชนประสานงากับรถจักรยานยนต์อีกหนึ่งคันเนี่ยค่ะ

แล้วเดี๋ยวจะไปชนกับอีกหนึ่งคัน

มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บถึงสี่คนด้วยกัน
แล้วคนที่ได้รับบาดเจ็บมากที่สุดก็คือ

นี่จังหวะชนเพราะเขาขี่สวนกันมาเนี่ยนะ

จะกลับไปถามคนที่นั่งอยู่หลังรถกระบะว่า
ด่าทำไมด่าใคร
คนที่บาดเจ็บที่สุดนะคะชื่อว่านายเอกพบค่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องเร่งส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนนะคะ

ซึ่งเป็นคู่กรณีได้รับบาดเจ็บไม่มากเท่าไหร่

ส่วนต้นเหตุสำคัญก็คือกลุ่มวัยรุ่น
นั่งกินเหล้าอยู่ท้ายรถกระบะข้างทางนั่นแหละ
เห็นออกมาเดินดูดูสถานการณ์อยู่สักพัก
พอรู้ว่าเดี๋ยวตำรวจจะมาเดี๋ยวจะเข้าตัวไง
พากันขึ้นรถกระบะขับหนีไปเลยนะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยพยายามตะโกนถามว่าจะรีบไปไหนกลุ่มวัยรุ่นก็ออกตัวว่า
น้ำแข็งหมด เดี๋ยวจะไปรีบซื้อน้ำแข็ง แต่หลัง จากนั้นก็หายไปเลย ค่ะ ครับ อื ม ทั้ง ทั้งที่จริงๆก็
เป็นต้นต่อนะเพราะไปด่าเขาด้วย
อีกฝ่ายหนึ่งก็อยากจะกลับมาแก้แค้น
กลับมาถามกลับมาด่าคืน